คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครปฐมกันหน่อยนะคะ
เริ่มขึ้นแล้วค่ะสำหรับการเลือกตั้งใหม่
เขตห้าจังหวัดนครปฐมนะคะแทนที่ว่างลงไปนะคะ
เพราะว่าสอสอพักอนาคตใหม่เขาไม่สบายเขาก็เลยลาออกไปนะคะ
ทีนี้บรรยากาศการเลือกตั้งเปิดหีบตั้งแต่แปดโมงเช้า
บรรยากาศคึกคักตอนนี้กรกตจังหวัดบอกว่า
ได้รับเรื่องร้องเรียนเรื่องของการทำผิดกฎหมายเลือกตั้งมาแล้ว
เรื่องด้วยกันนะคะติดตามเพิ่มเติมได้จากคุณคารินกมุทโยธิน

โรงเรียนนายร้อยสัมพรานนครปฐมเชิญค่ะ
เริ่มต้นอย่างคึกคักครับสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่หก
ในสนามเลือกตั้งเขตห้าจังหวัดนครปฐม
บริเวณโรงเรียนในร้อยตำรวจสามพานครับ
มีประชาชนมารอเข้าคิวใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคักครับ
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยเลือกตั้งคอยอำนวยความสะดวก
เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
บรรยากาศตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาที่สนามเลือกตั้งซ่อมเขต ห้า
จังหวัดนครปฐมบริเวณหน่วยเลือกตั้งซ่อมที่หก

มีประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเดินทางเข้ามา
ต่อแถวใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคักครับซึ่งมีเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งคอยอำนวยความสะดวกและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนแสดงบัตรประจำตัวประชาชนและตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองบริเวณหน้าคูหา สำหรับหน่วย
ตั้งที่หกนี้มีผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดคนครับ

จังหวัดนครปฐมที่เดินทางตรวจความเรียบร้อย
หน่วยเลือกตั้งที่โรงเรียนในร้อยตำรวจสามพาน
ระบุว่าวันนี้มีความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งอย่างมากครับ
พร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความเรียบร้อย

ขณะที่มีรายงานว่ามีประชาชนร้องเรียนปัญหาเข้ามาบ้างครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการแจ้งความดำเนินคดีครับ
ห้ามทำการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งให้กับผู้สมัคร
หรือพักการเมืองหรือผู้ใดก็แล้วแต่นะคะ
แล้วก็คือการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็อย่าใส่เสื้อที่มีโลโก้ของพักการเมือง
หรือชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งของเขตเลือกตั้งที่ห้า
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งโดยเด็ดขาดนะคะ
เพราะจะมีความผิดกฎหมายเลือกตั้งจำหน่ายจ่ายแจกสุรา
จัดเลี้ยงสุราต่างด้วยในพื้นที่ของเขตเลือกตั้งที่ห้า
ที่มีการเลือกตั้งนี้นะคะค่ะ
ส่วนการนับคะแนนของการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ครับเป็นที่น่าสนใจ
เพราะหลังปิดหีบคาดว่าจะเริ่มนับคะแนนได้ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา
โดยไม่มีการรายงานแบบเรียลไทม์หรือรับผิดรีพอร์ตครับ
แบบการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
และคาดว่าจะประกาศคะแนนอย่างไม่เป็นทางการได้ในเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ นาฬิกาครับ
สำหรับสนามเลือกตั้งจังหวัดนครปฐมเขตห้าครับมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามหน่วย
อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนวัดท่าพูดเทศบาลเมืองวัดไร่ขิง
บริเวณห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาอ้อมใหญ่
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดเทียนดัดตำบลบ้านใหม่ครับ
และโรงจอดรถบ้านนายจารูน
ตั้งตระกูลธรรมครับเทศบาลเมืองวัดไร่ขิงครับ
ด้านการอำนวยความสะดวกประชาชนที่มาใช้สิทธิ
ว่าราชการจังหวัดนครปฐมได้มีหนังสือสั่งการให้ในอำเภอสามพราน
ในอำเภอพุทธมณฑลและในอำเภอนครชัยศรี
ดำเนินการและประสานให้สำนักทะเบียนอำเภอ
ตั้งจุดบริการร่วมของอำเภอและสำนักทะเบียนท้องถิ่น
เปิดให้ทำบัตรประชาชนได้ในเวลาราชการครับ
และสำหรับการเลือกตั้งซ่อมในครั้งนี้นะครับ
การว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ประมาณร้อยละเจ็ดสิบ
ของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดประมาณกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนครับ
ซึ่งน้อยกว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ครินทร์ กมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากโรงเรียนในร้อยตำรวจสามพรานครับ ขอบคุณคุณครินทร์แล้วก็ทีม
ข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามนะคะผลอย่างไม่เป็นทางการน่าจะทราบไม่เกินเที่ยงคืนวันนี้นะคะ
รู้แล้วว่าใครได้พื้นที่เดิมเป็นของพักอนาคตใหม่เขานะ